ช่วงนี้พาไปเที่ยวที่จังหวัดสตูนไปดูแมงกระพูนถ้วยกันหน่อยนะคะ

เพราะว่าท่าเรือแห่งนี้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ทำให้แมงกระพุนถ้วยนับพันตัวเหล่านี้มากินอาหารกันค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สามในตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูล
กำลังมองดูแมงกระพุนสีขาวใสนะคะที่อยู่ในทะเล
ชาวบ้านบอกว่าปีนี้เห็นแมงกระพรุนถ้วยที่ลอยอยู่เต็มปากอ่าวเลยนะคะ
ซึ่งสิบตำรวจตรีวิสิตหลงสมันนะคะเป็นปลัดอบตปูยูบอกว่า
ปีนี้มีเยอะเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงน้ำตาย
ตั้งแต่ หกถึงสิบ ค่ำ
แมงกระพุนเหล่านี้ไม่มีพิษนะคะจึงไม่ทำอันตรายต่อชาวประมงที่ใช้ท่าเรือ
ซึ่งก็จะมีมากในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
โดยเฉพาะกลางคืนนี้จะหนาแน่นมากแล้วก็จะเบาบางลงในช่วงเที่ยงค่ะ
ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย ใช่ค่ะประหลัดอบตปูยูบอกว่า
หลังรัฐบาลมีนโยบายปราบรามเรือประมงที่ผิดกฎหมายไง
ก็ทำให้ในสัตว์น้ำในทะเลนี่มีเพิ่มมากขึ้น
ไม่ได้โดนจับไงเพราะว่าต้องดูเรื่องของอวนเรื่องของอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะลูกปลาลูกกุ้งตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้นะคะเพิ่มมากขึ้น
ทำให้แมงกระพุนเขาก็เข้ามากินอาหารนะคะ

ปลาเหล่านี้ก็ไม่ว่าจะเป็นปลากุลาวปลากระเบนปลาใบนี่กลับมามีมากขึ้น
แต่ละตัวนี่ก็ สามถึงห้า กิโลกรัม
นอกจากที่จะเห็นได้ว่ามีแมงกระพุนมากินลูกปลาเล็กปลาน้อยแล้ว
สัตว์น้ำก็มีเพิ่มมากขึ้นทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ